ดูเรื่องของการข่มขืนกระทำชำราวอาณาจารย์เด็กหญิงกันต่อ
เพราะว่าช่วงนี้มีข่าวแบบนี้ออกมาเยอะเลยนะฮะ
ผู้เป็นแม่คนหนึ่งนะครับก็พาลูกสาววัย สิบห้า ปีเข้าแจ้งความกับตำรวจที่ภูเก็ต
บอกว่ามีชายอายุคราวพ่อเลยนะพ่อของเด็กหญิง
มากระทำชำราวเด็กหญิงนะครับแล้วพอเรื่องเนี่ยมันแดง
ปรากฏว่ามากล่าวหาว่าลูกของเธอใจแตกเองเป็นคนที่ขายตัวเอง
นอนกับผู้ชายไปทั่วนะฮะมีการกล่าวหาเด็กหญิงวัยสิบห้าอีก
กรณีที่ผู้เป็นแม่พาลูกสาววัยสิบห้าปีเข้าพบตำรวจภูทรทะลัง
จังหวัดภูเก็ตเมื่อวานนี้นะครับเพื่อแจ้งความเอาผิดกับหนุ่มโฟร์แมน
อายุห้าสิบปีชาวจังหวัดเชียงใหม่หลังก่อเหตุข่มขืนลูกสาวของเธอ
ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ยังพูดจาดูหมินดูแคลนดูถูกลูกสาวของเธอ
หาว่าลูกสาวของเธอนั้นขายตัวนอนกับผู้ชายไปทั่ว
แล้วก็ไม่ยอมรับความผิดในสิ่งที่ทำลงไปนะครับ
โดยเด็กสาววัยสิบห้าปีเล่าให้ฟังบอกว่าในครั้งแรกผู้ก่อเหตุโทรมาหา
บอกว่าให้ไปหาที่ไซส์งานหน่อยพอเด็กหญิงวัยสิบห้าไปหาที่ไซส์งาน
ผู้ก่อเหตุก็ลากตัวเด็กหญิงเข้าห้องแล้วก็ลงมือข่มขืนทันที
จนสำเร็จความไคร้ก่อนที่จะให้เงินมา หนึ่งพัน บาทถึง สองพัน บาทนะครับ
จากนั้นฝ่ายชายก็หาโอกาสข่มขืนเธอเรื่อยมา
แล้วก็ยังอ้างว่าเดี๋ยวจะเลิกกับเมียแล้วก็จะรับผิดชอบในสิ่งที่กระทำ
จะไปสู่ขอตามประเพณี
ครั้งสุดท้ายนะครับที่เด็กสาววัยสิบห้าปีไปพบไปเจอกับผู้ชายคนนี้
ก็คือผู้ชายคนนี้โทรมาบอกให้ไปหาแต่ไม่ไปหาเปล่า
คือข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบห้าในห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กระทั่งเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุจับได้ ก็โทรมาหาเด็กหญิงวัยสิบห้าปี
คมคู่เด็กหญิงบอกจะแจ้งความเอาผิดข้อหาเป็นชู้กับสามีคนอื่น
เด็กหญิงเองก็เลยต้องบอกความจริงเรื่องนี้กับผู้เป็นแม่นะครับ
ผู้เสียหายคือเด็กสาววัยสิบห้าปียังบอกอีกนะครับว่า
เมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาคือวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ
ผู้ก่อเหตุก็ติดต่อมาหาพ่อของเธอเพื่อขอเคลียร์คดีในเรื่องนี้
แต่ก็กลับพูดจาดูหมินดูแคลนดูถูกเธอ
กล่าวหาว่าเธอใจแตกไปนอนกับผู้ชายหลายคน
แล้วก็มีการเสนอเงินในการปิดคดี สองหมื่น บาทนะครับ
เพื่อขอให้จบเรื่องกันไปแต่ทีนี้ครับ
ครอบครัวของเด็กหญิงวัยสิบห้าก็ไม่ยอมนะครับ
ก็เลยพาเด็กหญิงมาแจ้งความเพิ่มด้วย
ขณะที่ตำรวจภูทรทะหลางที่จังหวัดภูเก็ตก็ได้แนะนำให้ผู้เสียหาย
นำหลักฐานต่างไปแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจภูทรสาคูด้วย

เพื่อที่จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุต่อไปนะครับ